คุณผู้ชมค่ะที่จะเล่าต่อไปนี้ก่อนเล่าถามก่อนค่ะว่าถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้คุณจะทำยังไงคือคน ปกติเนี่ยเวลาฟังเพลงร็อกหรือว่าฟังเพลงแนวเมทัลเนี่ย ที่ว้ากแบบเสียงแบบหนักๆอะเออ เออ เออบางคนก็ไม่ชอบแล้ว นะแต่เนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเลยอืมอ่า คำรามนะ อ่าเสียงเอ่อ ตะโกนแหบๆหน่อย ครับ
ชาวบ้านที่บางบัวทองบอกว่าทนอยู่แบบนี้มาสองปีกว่า
แล้วจะไม่ทนต่อไปแล้วค่ะร้องสื่อเลยนะคะ

ถ้าเราต้องอยู่ในบ้านแล้วได้ยินอย่างนี้ทุกวันไม่ไหวไม่ไหว
นักข่าวของเราค่ะพอเห็นว่าเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะที่บ้านแล้วก็ไปหาที่มาของเสียง
บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีไปพูดคุยกับเจ้าของบ้าน
ชื่อว่าคุณสายพินอายุห้าสิบเก้าปี
ยอมรับว่าเสียงที่แผดร้องออกมานั่นน่ะ
เสียงลูกชายของเธออายุสิบเก้าปี
ไม่ได้เป็นการคุ้มคลั่งอย่างที่เพื่อนบ้านเข้าใจ

คุณผู้ชมฟังชุดอธิบายของคุณแม่ของคนที่แผดร้องนะคะ ครับ
แม่ของคนที่แผดร้องออกมาเนี่ยบอกว่า

เนื่องมาจากอาการป่วยเป็นโรคสมาธิสั้น
เพราะตอนผู้ชายคนนี้เสียงของเขาเห็นไหมแผดร้องออกมาเนี่ย
ตอนที่เขาสามขวบเขาเกิดอาการช็อก

เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
แต่คุณหมอให้ยามาทานที่บ้าน
ลูกชายก็ทานยามาตลอด
แต่มักจะมีอาการเกร็งที่กล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลา
และเวลานวดคลายเส้นลูกชายจะส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา

แต่ตอนหลังนี่เขาเป็นนุ่มแล้วอาการ
มันแปรปรวนเส้นยึดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฮอร์โมนเพศก็สูงก็ต้องฉีดยาคุมฮอร์โมน
ศด้วย และอาการเส้นยึดมันก็อยู่ๆมันก็มาเอง แล้วก็ต้องคลายเส้นต้องอะไรอยู่เรื่อยๆ แล้วสาเหตุที่น้อง

ไม่ใช่คุ้มข้างคือว่ามันเส้นจมไงคะเส้นยึดแล้วทีนี้เขาต้องคลายเส้นบางทีคลายเส้นเขาก็ต้องร้อง มันทรมานไงมัน
ปวดไงมันปวดแล้วมันก็ต้องร้อง ฮะเขาเครียดไม่ใช่ เวลาเขาเขาคลายเส้นเขาต้องคลายเองใครก็ช่วยเขาไม่ได้ ไม่เขาทำเองหรือยังไง
ไม่ได้คลุ้มคลั่งเจ็บเพราะคลายเส้น
เส้นจมคลายเส้นเอง
ก็เลยต้องแผ่เสียงออกมาแบบนี้

เพราะบางทีคลายเส้นคือเราไปนวดก็คือนวดคลายเส้น
แต่เราก็ไม่ได้ต้องทำเสียงอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วก็พมจังหวัดหรือว่าเจ้าหน้าที่
ท่านต้องลงไปดูด้วยนะคะเพราะชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ทีนี้เราไปถามเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันค่ะ
คือคุณนวรัฐอายุห้าสิบปีบอกว่า

ต้องทนนะทนอยู่ทนฟังเสียงแบบนี้มานานกว่าสองปีแล้ว
รู้สึกรำคาญใจทำอะไรก็ไม่ได้
เคยไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักบางบัวทองก็แล้ว

ก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบดูแลเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะคะในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ตุลาคมทางฝ่ายปกครองจะเชิญแม่ของผู้ชายคนนี้
ชื่อว่าคุณสายพินแล้วก็เพื่อนบ้าน
ไปที่ที่ว่าการอำเภอบางบัวทองไปพูดคุยทำความเข้าใจ
แล้วก็ขอให้นางสายพินดูแลลูกให้อยู่ในความสงบ
หากต้องส่งรักษาก็ต้องมาประสานกับทางการนะคะให้เรียบร้อยค่ะ

ส่วนหนึ่งก็เห็นใจคุณแม่นะครับที่ลูกป่วย

ไม่ให้เสียงของลูกท่านออกไปข้างนอกให้เบาลงกว่านี้

ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรครับ